ข่าวต่อไปต้องบอกว่าสาวทำใจดีนะคะ
เพราะว่าชาวเน็ตเขาแอบสงสัยในพฤติกรรมของสามีแห่งเอเชีย
อย่างทรงจุงกิว่าแอบเข้าแอร์เมสไปทำอะไร
ซื้อกระเป๋าให้ใครหรือเปล่านะ
แต่กระแสจิ้นของสองพระนางทรงจุงกิและทรงเฮเคียว
ก็ยังมีควันหลงให้เหล่าแฟนได้ติดตาม

กับกระแสจิ้นต่อนอกจอที่ดูจะมีมูลไม่มากก็น้อยค่ะ
รายงานว่ามีแฟนคลับรายหนึ่งถ่ายภาพของทรงจุงกิได้
ขณะที่เจ้าตัวกำลังช้อปปิ้งกระเป๋าแบนหรู
ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่ากระเป๋าแบรนด์นี้เนี่ย
ต่างเป็นที่หมายปองของสาวทั่วโลก
จึงทำให้ต่อมมโนของเหล่าแฟนคลับพากันจิ้นไปไกลว่า
เป็นไปได้หรือเปล่านะที่พระเอกคนดังจะไปเลือกกระเป๋าราคาแพง
เพื่อเป็นของขวัญให้กับนางเอกสาวคนสวยซองเฮเคียว
แม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เองและทางต้นสังกัด
ก็ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าไม่ได้กิ๊กกักรักกันนอกจอแต่อย่างใด
แต่กลับตรงกันข้ามกับพฤติกรรมที่มีข่าวถูกจับพิรุษ
เชื่อมโยงความสัมพันธ์มากกว่าเพื่อนร่วมงานออกมาให้เห็นอยู่เนืองค่ะ